นอกจากจะสร้างเสียงฮาเนี่ยเสียงร้องเขาก็ดีนะคุณ
กับเพลงใหม่ล่าสุดของเขาซิงเกิลที่มีชื่อว่ารักครั้งแรกค่ะ
พูดไม่ผิดนะรักครั้งแรกจริง
นะฝากมาแล้วแล้วก็เพลงจ๊อแจ๊ให้แฟนได้ติดตามกันก่อนหน้านี้
สองสาวสุดฮาพลังล้นอย่างลูลูลาล่านะคะก็ได้ปล่อยซิงเกิลที่สามค่ะ
ชื่อเพลงว่ารักครั้งแรกมาเอาใจขาแดนซ์นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าทั้งแซ่บทั้งหา
เมื่อคู่ตอนเที่ยงเนี่ยเราเปิดเต้นกันเรียบร้อยแล้ว
รักครั้งแรกแหมเพลงเขาสนุกดีจริง
ก็ทั้งคู่บอกว่าซิงเกิลนี้เป็นเพลงที่สนุกน่าจะถูกอกถูกใจแฟนค่ะ
ก็ไม่เท่านั้นนะคะอย่างเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ
ตอนนี้โอ้โหไม่ทำให้เสียยี่ห้อแน่นอนดูสิดูความรุงรัง

แล้วก็ฝากท่าเต้นเด็ดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยค่ะ

จัดมา เซนก็มาวันนี้เป็นเพลงอะไร รัก

แต่พวกเราพอเห็นผู้ชายถ้ามันใช่แล้ว มันใช่อะพ่อของลูกมันนี่อาการแรดนี่ลูกสีสันก็จะมีแบบลายผ้าขาวม้าอะไรก็ยังจะเหมือนเดิมแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นบ้านๆของเรา เป็นแนวแมวๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขนลูลู ใช่ค่ะ

เอานิดเดียวเองนะพร้อมนะ
นั่นมันรักครั้งแรกคบแบบไม่จริงจัง อันนั้นยังไม่นับ
แต่นี่มันคือรักแรกที่เข้ามากระแทกจนต้องกระเด้งรักป๊อกป๊อก
นั่นมันรักครั้งแรกคบแบบไม่จริงจังอันนั้นยังไม่นะป้าป้าป้า
แต่นี่มันคือรักแรกที่เข้ามากระแทกจนต้องกระได้รับ

เขาทำงานกวนสมาธิเสียงดัง
เออนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมรักครั้งแรกเป็นยังไงล่ะ
ครั้งนั้นเคยแบบรักครั้งก่อนไม่ได้จริงจังถือว่าเป็นรักครั้งแรก
แต่ว่าพอเจอเธอปุ๊บถือว่าเป็นรักครั้งแรก

เอาคำสนุกอย่าคิดว่าเป็นคำหยาบกันแล้วกัน
ถูกต้องแต่ว่าเรื่องของคำหยาบยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ